ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย
เศรษฐีป้ายแดง ก็ขามัน
แห้ง

นี่ มาถ่ายเศรษฐีป้ายแดงมาร้องเพลงตัวเองซะงั้น อะไรอะ
เฮียคะเฮียพาหนูมาเมืองทอง
เวลาหนูมาเมืองทองนะหนูต้องมาเล่นคอนเสิร์ตไง
นี่หนูดีใจมากมาเล่นคอนเสิร์ตคอแห้ง ก่อคอมันแห้งตะตะตะตะตะตะตะ เพลงอะไรนะ เอาเปิดรายการก่อนแล้วนะครับ

คนอยากรวย เศรษฐี ป้าย แด ง กับรายการ เศรษฐี ป้ายแด ง
วันนี้ครับอยู่ที่เมืองทองพี่นิดต้องเจ้าว่า
จะพามาชิมมากินร้านที่เรียกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้าแรกของเมืองทองธานีแห่งนี้
ชื่อร้านกอเต็กเชียง

ของร้านก๋วยเตี๋เนื้อของประเทศไทยนะครับ

และนี่ก็คือสุดยอดตำนานร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ที่เฮียป้องเขาพาทุกคนมาพิสูจน์ความอร่อยแบบเนื้อเนื้อ
พร้อมกับจะพาไปพูดคุยเรื่องราวกว่าจะมาเป็นกอเต็กเชียงสาม

แต่ก่อนเนี่ยเจ้าของร้านเขาเคยเป็นยี่ปั๊ว

แล้วหันมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเฉย
เพราะอะไรเดี๋ยวไปหาคำตอบ
พร้อมกับไปลิ้มลองรสชาติกันครับ
สวัสดีครับนี่ฮะน้องกบเจ้าของร้านกอเต็กเชียงสาม

พี่กบทำไมดูแบบสาวจังอะ

ใช่ค่ะ มีที่คลองหลวง แล้วก็มีประชาชื่นปากซอย
แล้วก็ชัยพฤกษ์ปากเกร็ดค่ะ อ่า

เอาจริงใครใกล้ที่ไหนก็ไปชิมที่นั่น
แต่หนูอยากรู้อย่างเดียวว่าได้สูตรมาได้ยังไงคะ
สูตรอันนี้มาจากอากงค่ะ พัฒนามาเรื่อยๆจนกลายเป็นสูตร มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของปอเล็กเชียง
ถ้าใครได้ชิมจริงแล้วเนี่ยจะรู้เลยว่ากอเด็กเชียงมีเอกลักษณ์ของตัวเองเลย
อ่ายุคนั้นขายสาขาแรกที่ไหนครับ

นี่ทุกคนต้องเคยได้ยินนะเพราะว่าใครเป็นคอก๋วยเตี๋ยวเนื้อต้องเคยได้ยินนะครับ
เพราะว่าก็ได้เชียงที่เตาปูน เรียกว่าเป็นสาขา original เลย

สูตรนี้บอกว่ามากกว่าเจ็ดสิบปีเลย

อากงเริ่มจากเห็นบอกเริ่มจากจับหาบขายก่อน
ใช่ค่ะพอหาบขายก็เก็บเงินได้สักระยะหนึ่ง

พอซื้อตึกเสร็จปุ๊บพอลูกเริ่มแต่งงาน
ก็จะมีกุศโลบายว่าถ้าแต่งงานปุ๊บคุณต้องย้ายออก

ก็คือจะซื้อขยายไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนทุกวันนี้ก็ มาหกสาขาค่ะ
โอ้ อะเชื่อแล้วว่าเป็นตำนานจริง
แต่หนูอยากรู้ว่าขายดีแบบขายดีสุดเลยขายดีประมาณไหนคะ

หลักแสนแหละ หนูว่าหลักแสนอยู่แล้วหลัก

น้ำซุปเนี่ยจะใช้เวลาตุ๋นนานมากกว่าจะได้น้ำซุปหนึ่งหม้อ
ใช้เครื่องตุ๋นยาจีนที่ต้องมาจากเยาวราชเท่านั้น
เพราะว่าที่อื่นลองแล้วกลิ่นไม่ได้เหมือนที่ใช่ค่ะ
แล้วก็ใช้กระดูกลงไปต้มด้วย
แล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยแล้วก็ความหวานของเนื้อ
เราใช้ใช้แบบลักษณะเด่นเลยก็คือเอาเนื้อเนี่ยไปลงไปต้ม
เราจะได้กลิ่นของเนื้อกับสมุนไพรอ่อนๆ
อันนี้คือเรื่องของน้ำซุปใช่ไหมคะ
แล้วคือเวลาไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
จะมีแบบเฉพาะเจาะจงที่เป็นส่วนที่แบบว่า
ต้องเป็นส่วนนี้นะส่วนนี้คือพระเอกที่เราจะต้องนำมาทำ

ที่ร้านเนี่ยมันจะมีเนื้อคัด
ก็จะเป็นเอ็นแก้วเนื้อน่องลาย

มีหมดเลยไหมชิ้นสดตับใจริ้วเครื่องในไส้
มีครบ อยากรู้มานาน โอ้มีครบเลย

กระด้งเนี่ยมันคือส่วนไหนของของวัวครับ
กระเพาะ เพิ่งรู้อะงั้นสงสัยอย่างครับ กระเพาะ

ขี้ริ้ว นี่ไง อ่าเล่นก่อนเลย อะเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่รู้จักเหรอผ้าคีริ้วอะนี่ไง ทำไม ทำไมอะเฮีย ไม่ใช่สิ

เสีย เฮียเอาจริงเฮียจะถามแบบ

ต้องแวะมาลองก๋วยเตี๋ยวร้านนี้กันให้ได้สักครั้ง
โดยเฉพาะเมนูเครื่องในต่างที่เด้งนุ่มลิ้น
รวมถึงเนื้อตุ๋นที่เปื่อยจนแทบจะละลายในปาก
เพราะเขาตุ๋นกันครึ่งวันเลยทีเดียว

เมนูหมูเขาก็มีนะครับ

รับประกันโดยเฮียป้องและน้องจ๊ะ
ที่กำลังสวยกันอย่างอร่อย
ไม่มีใครคุยกับใครเลยล่ะครับ
ฮัลโหล อิ่มกันหรือยังล่ะนั่น
รสชาติเป็นยังไงสมคำร่ำลือ
ตามที่เขากล่าวขานกันไหมล่ะครับ

เพราะว่านี่เมื่อกี้ชิมทุกอย่างเลย

เมื่อ กี้แบบสดกับแบบเปื่อย ค่ะ อ่า

น้ำเนื้อแล้วก็ยาจีนเบาๆ

คือถึงเขาจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
แต่เนื้อหมูก็ไม่เป็นสองรองใคร

เฮียคือแบบหมูอะเป็นหมูตุ๋นยิ่งหมูตุ๋นอันนี้นะ
คือแบบว่ามันเปื่อยอะมันเปื่อยอะเฮียมันเป็นอะไรที่แบบว่า
กินแล้วมันแบบกรึบกรึบกรึบกรึบแต่อร่อยมาก
แต่จริงสมชื่อครับถ้าใครยังไม่เคยมาหรือใครมาเมืองทองธานีนะฮะ
ต้องมาได้ได้กอติ๊กเชียงนะฮะนี่ร้านอยู่เมืองทองในในหน่อย
เฮียแต่น้องอยากรู้อย่างหนึ่งอะ ว่า

จริงเขาก็ทำธุรกิจน้ำแข็งเนี่ยก็รวยอยู่แล้วนะ

แต่ว่าจะบอกให้ไปถามเจ้าของร้านสิ

แต่นี่คือแม่สีเจ้าของร้านกอเต็กเชียง
เสียงรถด่วนแล้วไม่ห้ามด้วย
แม่ศรีที่เฮียป้องเขาพูดถึงเนี่ย
ก็คือภรรยาของเตี๋ยเจ้าของร้านคนนี้
ว่าเป็นผู้ริเริ่มให้เตียมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
จนเป็นตำนานแห่งย่านเมืองทองที่นี่
เรียกว่าถ้าไม่ได้แม่ศรีคงจะไม่มีกอเต็กเชียงสาม
ให้ทุกคนได้ลิ้มลองกันอย่างแน่นอนล่ะครับ

มาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ ทำน้ำแข็งมาก็นานแล้วค่ะ รู้สึกว่าน้ำแข็งเนี่ย
มันหนักด้วยแล้วอะไรด้วยแล้วเราก็เลยแบบว่าเออครอบครัวเขาขายก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว พ่อสามีอะทีนี้เราก็เลย ครับ
แบบว่าเออเรามาขายก๋วยเตี๋ยวดีกว่างานมันเบาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยมาหาตึก
เนี้ยค่ะ แล้วอากงเอาสูตรมาจากไหนเคยถามอากงไหมฮะ แกก็จำมาจากเมืองจีนเลย อากงนี่ก็มาจากเมืองจีนเลย อ่ามีอาเหล่าม่ามาด้วย
โหนี่แสดงว่าสูตรของกอเต็กเชียนี่ตรงมาจากเมืองจีนเลยนะ
เริ่มจากอากงเนี่ยหาบก่อนตอนนั้นยังไม่มีร้านใช่ไหมฮะ
ใช่ไม่มีร้านแล้วพอมาตะปูนเขาสร้างตึกแล้วเขาก็มาซื้อตึก
เริ่มแรกก็ชามสามบาทห้าบาท
ตอนนั้นก็มีสาขาที่เตาปูนเป็นสาขาแรกนะฮะ

แล้วทำไมถึงว่ามาเลือกที่เมืองทองธานีแห่ง
ตอนแรกก็เขาแนะนำมาดูแล้วทีเนี้ย เราเราก็มาดู
แต่ทีนี้มันไม่มีร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเลย อ่า

เราก็เลยว่าเออเอาตรงนี้แหละ

ยุคนั้นหมายถึงว่ายังเป็นป่าเป็น ใช่ใช่

เพราะสายตาอันหลักแหลมของแม่ศรี
ที่เห็นว่าไม่มีร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้ออยู่ในระแวกนี้
นี่แหละครับคือเหตุผลสำคัญ
ที่ทำให้เขาเลือกที่จะมาตั้งร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อแห่งแรกของเมืองทองธานี
ว่าแต่ลงหลักปรักฐานที่นี่แล้ว
ผลตอบรับช่วงแรกเป็นยังไงบ้างล่ะครับ
มาเปิดใหม่ขายไม่ดีเลยค่ะ

กลายเป็นว่าเงินดึงไม่ทัน
เชื่อไหมคะเคยกินข้าวแกงหนึ่งถุงแบ่งกันกิน
ห้าคนค่ะ
ศรษฐีป้ายแดง
แม่เป็นเจ้าแรกของเมืองทองเลยก๋วยเตี๋ยวเนื้อ

แล้วตอนนี้ของที่แม่ซื้อมาแม่ขายไม่ดีแล้วแม่ทำยังไงอะ
มันก็ พอหลายๆวันแล้วมันมันไม่ค่อยดี
อากงเขาก็บอกว่าต้องให้ทิ้ง

ที่อากงเขาบอกว่าจะประหยัดไม่ได้เลยต้องทิ้ง เพราะว่า ถ้าลูกค้ามากินแล้ว รู้ว่ามันเป็นของเก่าอะแล้วเขาก็จะไม่มากินอีก เลย ใช่ใช่ ต้องซื่อสัตย์กับลูกค้า ครับผม อ่า ครับก็ไม่เอาอ่า ก็จะยิ่งปากต่อปากไปอีกใช่ไหมแม่ ก็เป็นหลัก การของอากงสั่ง
ไว้ว่าอะไม่ได้ของเก่าเราไม่ขายนะ ใช่ตอนนั้นน่ะ ค่ะ ขายไม่ดีเลย พอพอ
ไหมครับว่ามันเพราะอะไรครับ มีรถมาเยอะ
นะคะ แต่มาแล้วมองร้านเราแล้วก็ชะลอชะลอแล้วก็ไปชะลอแล้วก็ไป
เสร็จแล้ว จอดแวะกินซะอย่าง ไม่ไม่แวะแล้ว

เกินสามพันอะ โอ้โห ตอนนั้น น้องกบเกิดเกิดแล้วใช่ไหม

ทรงจำได้ไหมว่าตอนนั้นเราลำบากยังไง แม่นเลยค่ะ ตอนนั้นอยู่ประมาณสักปสองปสามค่ะ ตอนนั้นแม่มีลูกสามคน ครับ

กลายเป็นว่าเงินดึงไม่ทัน
เชื่อไหมคะเคยกินข้าวแกงหนึ่งถุง
แล้วก็ข้าวหนึ่งชามแบ่งกันกิน

คุณสายฟ้ากับคุณแอนทองผสมอะเนาะ

คือพี่แอนกับพี่พี่สายฟ้าเนี่ยมากิน
ก็เลยคุยกับแม่ว่าเอารายการมาถ่ายไหม ใช่

ก็เอา อ่า เอาเลย แล้วพอเขาเขาเขาเรียกเรียก
เรียกใครมาครับ รายการแบบคุณสมเกียรติอะค่ะ
แล้วก็เลยกลายเป็นจุดเปลี่ยนของร้าน พอเข้ามาถ่ายแล้วนะ
มันดีมากเลยอะแบบคนรอเต็มหมดเลย
โอเคพอพี่สมเกียจเนี่ยเขายุคนั้นใครก็รู้จักอยู่แล้ว
เป็นแบบกูรูเรื่องอาหารการกินแล้วตอนนั้นแกก็ดังมาก
แกก็เป็นนักแสดงด้วยเป็นหลายๆอย่างพอออกรายการพี่สมเกียรติปุ๊บ
เจ็ดแปดปีเลยนะ เฮ้ย

ใช่ที่หน้าข้างหน้าเต็มหมดเลยอะ

บางวันบอกว่าเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
แต่บางวันบอกว่าสิบโมงหมดแล้วเหรอฮะช่วงนั้นใช่

ทีเราเรามันหมดแล้วเราทำไม่ทันไง
เราก็ต้องขอปิดก่อนปิดแล้วเรามาเตรียมเตรียมเตรียมแล้วเราก็เปิดใหม่
แม่ ขายดีแบบนี้คือแบบกลายเป็นว่าพลิกชีวิตไปเลย

เฮียต้องบอกเลยว่าแม่เนี่ยขายดีจนซื้อตึก
และตึกนี้นะเฮียอยู่เมืองทองนะจ๊ะ

ตึกนี้มูลค่าประมาณเท่าไหร่คะ
กว่าปีก่อน ถ้าเทียบยุคนี้ก็ต้องมีแบบสิบล้านขึ้นแน่นอนอะเห็นไหมล่ะว่ารายได้ดีขนาดนั้น ใช่
และจะบอกว่าตอนนี้นะครับ แม่สีเป็นเจ้าแม่อสังหานะ ไม่ได้มีแค่ตึกเดียว อุ้ย เฮียถามบางทีมูลค่าอสังหาแม่เท่าไหร่อย่านับเลยค่ะ นี่นับเลยค่ะแต่ว่ามีเอาว่ามีหลายตึกแถวๆนี้แล้วกัน

ว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อจะพลิกชีวิตของแม่ศรี
และลูกให้กลายเป็นเศรษฐี

แต่แม่ศรีบอกว่านอกจากความไม่ยอมแพ้

ที่เชื่อว่าช่วยให้ชีวิตและการค้าขายของเขา
ดีขึ้นอีกด้วยล่ะครับ
เอาละครับนอกจากจะเรื่องรสชาติอาหารนะฮะ
แม่ศรีครับยังมีอีกหนึ่งทีเด็ดครับ

วงจุ้ยสายมูแม่ไม่เบาเหมือนกัน
แม่ เห็นแม่เงียบเงียบ

โฆษณาอีกแล้ว เห็นแม่เงียบๆอย่างนี้
แม่ได้หลักฮวงจุ้ยมาจากไหนคะ
ก็ดูตามแบบว่าอ่านหนังสือมั่ง

แล้วอากงเนี่ยเป็นเป็นคนที่แบบจัดฮวงจุ้ยให้ นี่อากงเขาเขาจัดให้ไว้อย่างเงี้ยเป็นเป็นหัวมังกร
มือซ้ายอะเป็นมังกร ตรงนู้นเป็นเสือค่ะ ครับ

และจะบอกนะไม่ใช่แค่ตู้ขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ
จริงไว้ไม่ได้เพราะว่าเป็นคานค่ะ

เราก็ต้องเราเลยก็เลยต้องกลับมาไว้อย่างเก่าตรงนี้

ตู้เย็นก็มีหลักฮวงจุ้ยเหมือนกัน

ทางนี้แบบว่าเราจะหันออกข้างหน้าบ้านไม่ได้นะคะ

ใช่เปิดเข้าเปิดออกเงินออกหมด อ๋อ

ใช่ถูก ถูกแล้ว ไม่ใช่ถูกแล้วที่ที่บ้านไม่มีตู้เย็น มีไหมที่บ้านอะ มีเงินให้ไหลไหม

โอเคอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับห่วงจุ้ยง่าย

เฮียป้องและน้องจ๊ะเขาเตรียมที่จะขอสิทธิพิเศษสำหรับแฟนรายการกันแล้วล่ะครับ
ไหนๆเรามาทั้งทีแล้ว
ใครที่เป็นแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดง
แล้วมาร้านแม่ แม่ขา อืม
หนูขอโปรโมชั่นให้กับแฟนๆรายการหน่อยค่ะ อ่า
โปรโมชั่นนะคะ เออทานครบห้าร้อยบาทค่ะ ครับผม

โอ้โหห้าร้อยได้เนื้อคัดหนึ่งจาน

กอนาวงค่ะ แล้วก็เมืองเอกค่ะ ครับ เมืองเอกนะฮะ
แล้วก็นี่แน่นอนนะเมืองทองธานีนะครับมานะทาน
ครบห้าร้อย ได้เนื้อคัดหนึ่งจานราคาหนึ่งร้อยแปดสิบฟรีไปเลยจำกัดสาขาละสิบท่านนะครับวันนี้อะเดี๋ยวให้ น้องกบฝากร้านอีกทีหนึ่งครับผมค่ะ ค่ะ

อย่าลืมครับคุณผู้ชมฮะมาเมืองทองฮะต้องมาโดนกันแน่นอนนะ

อะไรใจคุณจะหมุนมาหาเรา ตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึง ยังอยู่กันที่ย่านเมืองทองธานีเดี๋ยวจะพาไปร้านติ่มซำสูตรฮ่องกงที่เจ้าของร้านเนี่ยบอกว่าเปิดขายได้ไม่ถึงปีแต่ปรับเปลี่ยนเมนูมาหลายต่อหลายครั้งแถมมีโปรโมชั่นผู้คนก็ยังไม่ค่อย
ใจเลยอยากจะให้สินแสชัย
มาช่วยหน่อยได้ไหมล่ะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมดูจากหน้าร้านแล้วของคุณแจ็คกี้เนี่ยน่าทานมากขายดีไหมครับ

แม่ตอบแบบไม่มีกั๊กตรงๆ

จุดส่งเสริมที่ทำให้ขายดีมาอยู่ที่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
เพราะจากนั้นตรงนี้นะฮะ ครับ
ให้คุณเจเนี่ยเอาลำโพงบลูทูธให้เป็นเสียงน้ำลิน
ดังจ๊อกจ๊อกจ๊อกจ๊อกนะฮะไม่ไว้ในตำแหน่งทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ต้องย้ำอีกสักครั้งว่าทิศตะวันออกเฉียงเหนือปีนี้
เป็นทิศแห่งโชคลาภและการเงิน
เพราะฉะนั้นต้องหาสิ่งมาช่วยกระตุ้น
อย่างที่สินแสบอกเลยครับว่าติดลำโพง
พร้อมเปิดเพลงบันเลงเป็นเสียงน้ำไหลก็ได้
เปรียบเสมือนว่ามีสายน้ำไหลผ่านตลอดเวลา
หรือจะติดไฟกระพริบสีขาวหรือสีเหลืองก็ได้

เป็นการช่วยกระตุ้นโชคลาภเงินทองให้กระเตื้องขึ้นนั่นเองล่ะครับ
แล้วอีกชุดทิศหนึ่งก็คือที่ทิศใต้

เตาตัวนี้ผมแนะนำให้มาแทนแทนที่ตู้เย็น ครับ
ต้องขออธิบายเพิ่มเติมแบบนี้ครับ

แต่ละทิศมันก็มีเรือนธาตุประจำที่แตกต่างกันไป
อย่างทิศเหนือเป็นธาตุน้ำ

เพราะฉะนั้นสินแสชัยก็เลยแนะนำ

ควรที่จะวางเตาไฟให้อยู่ในตำแหน่งทิศใต้นี้นั่นเองล่ะครับ
ก็จะถือเป็นการช่วยส่งเสริมให้เกิดโชค
และการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนั่นเองล่ะครับ

ดาวห้าคือดาวเบญจะผู้ร้าย
ถ้าทำถูก สถานะคุณ เปลี่ยนเลย ดี
ถ้าทำผิดคดีความแตกแยกอลเวงวุ่นวายมา
ดาวห้าแพ้และศิโรราบต่อสีทอง
เบนจพูดร้ายในปีนี้คือจุดกึ่งกลางของร้านนี้
เรียกว่าเป็นพิษร้ายแห่งการสูญเสียตามหลักห่วงจุ้ย
ต้องใช้ธาตุทองมาสลายพลังร้ายนี้ไป
สินแสชัยเลยแนะนำให้หาลูกบอลสีทอง

มาติดตั้งไว้บนเพดานตรงกลางนี้นั่นเองล่ะครับ
รับรองรู้เรื่องเฮงปังรวย
และนี่ก็คือผู้โชคดีจากกิจกรรมเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ที่รายการของเราฉลองครบรอบหนึ่งปี

แล้วทีมงานจะรีบติดต่อกลับไป
ช่วงหน้าจะพาไปพบกับเจ้าของธุรกิจรับจัดงานวัด
ที่ยกเครื่องเล่นมาเสิร์ฟให้คุณถึงที่
งานแบบว่าเอาแบบพีคสุดเลยนะ

ก็แค่ประมาณสิบห้าล้านค่ะ

วันนี้ใบตองจะพาทุกคนไปเที่ยวงานวัดค่ะ

และเราก็ไม่ต้องเดินทางไปที่วัดแล้วนะคะ
แต่งานเนี่ยเขาจะมาหาเราถึงที่

ขอเดินเล่นในงานวัดก่อน
รีบซึมซับบรรยากาศให้เต็มที่เลยนะน้องใบตอง
เพราะเดี๋ยวจะพาไปพูดคุยกับคนที่รวยได้
จากกิจการงานวัดที่สืบทอดมาจากครอบครัว
งานวัดเขาก็ขึ้นห้างกันแล้วล่ะครับ
ให้คนได้เดินทางมาย้อนวันกันได้ง่ายขึ้น
เราตามน้องใบตองเข้าไปข้างในดีกว่าครับ
มีของอะไรกินบ้างนะฮะ

บอกเลยว่าไอ้ขนมน้ำตาลปั้นแบบนี้เดี๋ยวนี้หากินยากมาก

ขอลองปั้นลองทำได้ไหมคะคุณลุง

สองข้างขึ้น โอเค ตึงตึงตึงตึงตึง
เราจะให้คุณผู้ชมเป็นคนทายว่าใบตองทำอันไหน

สามตริง เหมือนกันมากเหมือนยังกะแกะคุณลุงขา
การที่เขามีการจัดงานวัดแบบขึ้นห้างอย่างนี้คุณลุงคิดว่ามันช่วยสร้างอาชีพให้กับคุณลุงยังไงบ้าง

เป็นการแบบว่าสร้างอาชีพให้เราแบบทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วก็อนุรักษ์เรื่องแบบขนมโบราณอย่างนี้ให้มันแบบสืบทอดต่อไปด้วยนะ
ข้าวเกลียบว่าวหูของคู่กับงานวัดเลย

คุณพี่ขายดีไหมคะตอนมาออกงานแบบนี้
ขายดีนะครับ ถ้าอย่างนั้นไม่ต้องขอลองปิ้งหน่อยนะคะ

เป็นความฝันตั้งแต่เด็กเลยว่าจะได้ปิ้งข้าวเกลียบว่าว

นู่นนี่นี่นี่ถึงแล้วถึงแล้ว
ลุงเฮงป้าใจดีปลาหมึกบดค่ะคุณผู้ชม

นี่หนูกำลังจะสั่งปลาหมึกพี่เอาจะเอาตัวไหน

ไม่จริงครับอันที่อร่อยสุดก็คืออันที่เรา
กินครับ เออ ตกลงเอาไซส์ไหนดีคะพี่เอิร์ก
สำหรับเราฐานะอย่างเรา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

งานวัดมาให้เข้าถึงผู้คนได้ง่ายขึ้น

เอออยากจะเอางานวัดไปไว้ที่บ้านทำได้ไหม ได้ได้

แต่ราคานี่มีค่าบริการยังไงบ้าง

หนึ่ง เกม ต่อ อย่าง อ่าต่อหนึ่งวัน หนึ่งเกม ต่อหนึ่งวัน ก็เลือกเอา

เมื่อกี้ที่เอิร์กบอกว่าตามแบบงานวันเกิดยกไปได้ไหม

เคยไปจัดงานแบบงานแต่งงงแต่งงานอะไรอย่างนี้ไหมคะ
มีก็คือผลงานสร้างชื่องานแต่งคุณเอ๋คุณป๋อ

ไปจัดตามโรงแรมตามห้างงานคอนเสิร์ตไปหมดเลย

ทั่วประเทศต่างประเทศก็เคยไปมาด้วย ต่างประเทศ

อยู่ได้นะคะเบื้องต้นกำไรเราประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ

ก็คือส่วนแรกคือส่วนที่สร้างอุปกรณ์ขึ้นมา

ส่วนที่สองก็คือเป็นค่าขนส่งติดตั้งรื้อถอน

เราต้องมีการปรับปรุงอะไรแบบให้สภาพดี

งานแบบว่าเอาแบบพีคสุดๆเลยนะ

ก็แค่ประมาณสิบห้าล้านค่ะ สิบห้า
ล้านบาทนี่ไม่ได้เรียกแค่แล้วล่ะครับคุณอ้อ

ไปจัดที่ไหนก็ได้แบบครบวงจรนี่แหละครับ
ที่ทำให้คุณอ้อหาเลี้ยงปากท้อง
ให้กับทุกชีวิตในครอบครัว

แต่กว่าจะประสบความสำเร็จได้แบบนี้

เขาเริ่มต้นจากคุณตาคุณยาย
และก็ไม่ได้ชีวิตสบายแบบทุกวันนี้นะครับ

เป็นพวกผลไม้แช่อิ่ม ขนมไข่นกกระทาอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ต่อมาเนี่ยเขาก็เลยมาออกซุ้มร้านยิงปืน
มารับช่วงต่อจากคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ช่วงไหน
ก็คือต่อจากคุณตาคุณยายจะเป็นคุณแม่ก่อน ค่ะ
คุณแม่เนี่ยจริงถือว่าเป็นรุ่นแบบบุกเบิกแบบจริงจังเลยค่ะ

ใช่พอต่อจากร้านยิงปืนมาคุณแม่ก็เริ่มออกเครื่องเล่นต่าง
ชิงช้าม้าหมุนรถไฟบ้านลมสไลเดอร์
ต้องบอกว่าสมัยนั้นเนี่ยงานวัดนี่บูมมากเลยล่ะครับ
จัดเมื่อไหร่ที่ไหนก็ได้รับการตอบรับจากผู้คนทุกพื้นที่
แต่ยุคสมัยเปลี่ยนไปจากงานวัดที่จัดอยู่แค่ในวัดก็เริ่มมีบริษัทรับจัดอีเวนต์หรือ organize
สนใจมาจ้างเอาเครื่องเล่นของคุณแม่พี่อ้อไปลงตามงานต่างๆเรียกว่างานเนี่ยล้นมือเลยทีเดียว
จนพี่อ้อสงสารจึงเป็นเหตุให้เริ่มเข้ามาช่วยคุณแม่ดูแลกิจการ
เริ่มต้นด้วยการส่งอีเมลตอบอีเมลกับบริษัทต่างๆ
เพราะจะได้ไม่ต้องให้แม่เนี่ยนั่งรถเมย์เดินทางไปไปมามา
จนกิจการดีวันดีคืน
ซึ่งก็เป็นช่วงที่งานทัวร์ของพี่อ้อมีปัญหาพอดิบพอดี
เพราะขณะนั้นเนี่ยครับเกิดมีการชุมนุมทางการเมืองขึ้น
ทำให้ไม่สามารถเดินทางออกนอกประเทศได้
เลยตัดสินใจยุติงานทัวร์
ออกมาดูแลงานวัดต่อจากคุณแม่อย่างเต็มตัว
และเปิดเว็บไซต์งานวัด ดอท คอม ขึ้นมานั่นเองล่ะครับ
ช่วงที่งานแน่นๆเนี่ยอะอย่างทั้งปี สามร้อยหกสิบ

มีวันเดียวเท่านั้น ที่ลูกน้องร้องขอชีวิต ไม่ใช่ไม่มีงานนะ แต่ลูก น้องร้องขอชีวิต หนึ่งวันต่อค่ะ
รู้สึกสนุกเหนื่อยมากแต่ว่ามันไฟแรงค่ะมีไฟ
ก็อยากจะทำทำทำทำทำไปจนแบบ

คุณแม่มาเกาะประตูเกาะหน้าต่าง

เราไม่มีเวลาให้กับคนที่เรารัก

ก็เลยต้องแบบปรับวิธีคิดนิดนึง
ทำไมเราถึงอยู่ดีถึงคิดถึง
การที่เราไม่มีเวลาให้กับคนที่เรารักขึ้นมา

ก็คือวันที่คุณแม่เป็นมะเร็งสมองเสียชีวิต
คือพอพอเห็นว่าอ้าวคุณแม่ทำงานหนัก
สุดท้ายคุณแม่ป่วยคุณแม่เสียชีวิต

ก็วันนี้ถ้าแม่ยังอยู่บนท้องฟ้าก็อยากให้แบบว่าให้แม่ฟังนะว่า เราเดินมาไกลถึงจุดนี้ได้ เอาจริงๆนะขนลุกเลยอะ
ทุกวันนี้เชื่อไหมคุณแม่ภูมิใจ
ภูมิใจในตัวพี่อ้อว่าแบบ
นอกจากจะรับสารต่อธุรกิจแล้ว

ยังดูแลขยายต่อเนื่องมาได้จนถึงวันนี้
แม้ว่าจะผ่านวิกฤตที่เกิดขึ้นมา
แต่เราก็ยังยืนหยัดแล้วก็ไปต่อได้
ใช่แล้วมันไม่ได้รอดแค่ตัวเรา
แต่มันหมายถึงว่ารอดทั้งครอบครัว
ทั้งพี่น้องแล้วก็เพื่อนร่วมอาชีพ

จะไม่ได้อยู่ดูความสำเร็จของลูกสาว

ไม่ให้เลือนหายไปจากคนไทยอย่างแน่นอนครับ
พี่โอ้ทำธุรกิจเนี่ยสายมูป่ะ

มีอะไรดีไหนไหนไหนเล่าให้ฟังบ้าง

เป็นคนที่ชอบเรื่องโหรศาสตร์ไทย
ก็เลยบูชา ยันดวงพิชัยสงคราม

ไม่ได้นิดแล้วมั้งเพราะว่าหนูรู้มาว่า

จะขับรถอย่างนี้แม่ย่านางไหว้หน้ารถ

เป็นความเชื่อตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นมาเลยค่ะ

เคยมีใครแบบลองของไหมอะพี่อ้อ

หมุน
ผ้าใบตัวม้าแบบเสียหายเขามาเตือนว่าอย่าทำอะไรแบบนี้
บนเครื่องมือทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นส่วนของสายมูนะกับเรื่องราวการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆอะ
ในสถานการณ์สองปีที่ผ่านมาโควิดอะค่ะได้รับผลกระทบแบบไหนยังไงบ้าง
ก็ในช่วงที่เขาห้ามจัดงานเลยอะห้ามมีการชุมนุมห้ามอะไรอย่างนี้ค่ะหนักมาก
คือไม่มีงานเลย ไม่มีงานเลยมันนิ่งเหมือนแบบว่าอยู่ศูนยากาศไปพักใหญ่เลยอะค่ะ
พี่โอ้ทำยังไงหมายถึงว่าลูกน้องเอ่ยหรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆพวกเนี้ยค่ะ
อันดับแรกเราทำใจก่อนทำใจว่าเราไม่ได้โดนคนเดียวมันโดนกันหมดทุกภาคส่วน
แล้วก็โชคดีว่าเราเป็นภาพเหมือนใหญ่แต่เราไม่ได้เป็นบริษัทที่ใหญ่โตมาก
Fixed cost เราไม่ได้เยอะ พี่อ้อคิดว่าอะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จที่ทำให้เราเนี่ย
สืบทอดธุรกิจของคุณแม่มาจนถึงปัจจุบัน ก็คืออันดับแรกคือเรารักในสิ่งที่เราทำ
ซื่อสัตย์ต่ออาชีพซื่อสัตย์ต่อซื่อสัตย์ต่อเพื่อนร่วมงาน ต่อลูกค้า ค่ะ ถ้าตอนนี้คุณผู้ชมที่ดูมา
บอกอุ้ยอยากอยากได้งานแบบนี้ ไปจัดที่บ้านบ้างไปจัดในงานแต่งงาน ใช่
หรือใดๆก็ตามติดต่อยังไงคะ ก็เว็บไซต์นะคะ ชื่อเว็บไซต์งานวัด ดอท คอม นะคะ
พิมพ์งานวัดภาษาไทยแล้วก็จุด ซี โอ เอ็ม ภาษาอังกฤษได้เลย
แล้วก็มีทั้ง Facebook แล้วก็แฟนเพจนะคะ งานวัด .com ตรงตัวเลยค่ะ
ต้องบอกว่าวันนี้สนุกสนานมากนะคะได้ความสุขความสนุกสนาน
และที่สำคัญมันได้เป็นการสืบทอดแล้วก็อนุรักษ์งานวัดของไทย
ให้คนรุ่นหลังๆเนี่ยได้มาสัมผัสบรรยากาศที่แบบมีความสุขแบบนี้ เห็นแล้วคิด ใช่

ล่นต่อ พี่โอ๊คก่อนละกันนะคะ พี่โอ๊คไปสนุกกันต่อเพราะว่ายังไม่ได้เล่นอีกเยอะเลย ขอบคุณค่ะ
มาแล้วเนี่ยมันต้องไม่เสียเที่ยวใช่ไหมล่ะครับ
จะขับรถไปตามหางานวัดมันก็ยากอยู่
งานวัด ดอท คอม เขายกทุกอย่างมาให้ไว้ที่นี่แล้วล่ะครับ
สะดวกสบายสุดๆถือเป็นการพาสาวเอิร์กเขาย้อนวันๆอีกครั้ง
เอาให้เต็มที่เอาที่สบายใจ
ก่อนจากกันไปเรามาเฉลยผู้โชคดี
จากกิจกรรมเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ที่เศรษฐีป้ายแดงของเราฉลองครบรอบหนึ่งปี

ที่ได้รับเสื้อสุดพิเศษของรายการไป

ท่ยินดีด้วยนะครับและทีมงานจะรีบติดต่อกลับไป

ครับ ครับ คราวก่อนที่ออกรายการเศรษฐีป้ายแดงอะลุงยืดได้ร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบเซนเลยนะ วันนี้ยืดให้หนูดูเป็นขวัญตาหน่อยได้ไหมคะครับผม

ยืดเลย ครับ พอไหมครับ คุณลุง ยืด ครับ
อ๋อ ยืดอย่างเงี้ย